คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีปัญหาบางครั้งก็ถึงขั้นวิวาดกันเลยนะครับ
เกี่ยวกับการเรียกใช้บริการรถจักรยานยนต์ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ
แล้วก็ไปทับซ้อนไปทับที่กับวินจักรยานยนต์เจ้าถิ่น
ล่าสุดทางกรมการขนส่งทางบกก็จะแก้ไขปัญหานี้
ด้วยการจัดทำแอปพลิเคชันในการเรียกใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างขึ้นมาเองนะครับ
ไปติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันเรียกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ที่ต้องการความเร่งด่วนและสะดวกสบายในการเดินทาง
แนวโน้มการใช้แอปพลิเคชันที่เพิ่มขึ้น
ส่งผลให้รายได้ของกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ลดลง

เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้แอปพลิเคชันบางราย
นำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลหรือรถป้ายขาว
มาวิ่งรับผู้โดยสารซึ่งผิดกฎหมาย ส่งผลครับขาดรายได้ครับ เพราะว่าเขาไปรับวินเขาก็
โดยร่วมกับสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

และมีแผนที่จะลงพื้นที่ย่านสุขุมวิท ปทุมวัน และคลองเตย
เป็นลำดับแรกในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้
เพื่อนำข้อมูลไปพัฒนาระบบ
ป้องกันปัญหาการรับผู้โดยสารข้ามเขต
จะมีการประสานไปยังพี่ที่เป็นแกนนำนะครับ
เราจะมีการลงไปตรวจสอบด้วยกันว่าพื้นที่ไหนซับซ้อน

ก็อาจจะเรียกหัวหน้าวินแต่ละหัวหน้าวินมา
คุยปรึกษากันว่า ทางเขารับได้ขนาดไหน
พื่อพิสูจน์ว่าถูกกฎหมายจริงหรือไม่
หลังจากระบุจุดหมายปลายทางแล้ว

ซึ่งมีการระบุราคาค่าโดยสารชัดเจน
ทางระบบจะทำการค้นหาคนขับที่อยู่ในระแวกนี้ภายใน สองร้อย เมตรค่ะ

ทางระบบจะขยายพื้นที่ให้อยู่ภายใน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เพื่อทำการค้นหาคนขับรถวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้ที่สุดค่ะ
สังเกตเห็นว่าได้นำรถจักรยานยนต์ป้ายเหลือง
ที่จดทะเบียนเป็นรถจักรยานยนต์สาธารณะมาใช้รับส่งจริง
ผู้ขับขี่มีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะ
และใช้เสื้อวินที่แสดงบัตรประจำตัว
และหมายเลขประจำตัวที่ถูกต้องตรงกัน ของของพี่มีครบทุกอย่าง ป้ายเหลืองรถป้ายเหลืองใบขับขี่สาธารณะทั้ง บัตรที่วินสังกัดผมมีหมดทุกอย่าง แล้ว ทำไมวินทั่วไป
เบื้องต้นกรมการขนส่งทางบก

เพื่อแก้ปัญหาผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน
เรียกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างบางราย

และจะเปิดโคต้าให้ประชาชนที่มีความประสงค์
ประกอบอาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แต่ยังไม่มีรถสาธารณะถูกต้อง
มาจดทะเบียนเข้าสู่ระบบในเร็วๆนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน